มาดูเรื่องใกล้ตัวค่ะเป็นอุทาหรณ์ได้เช่นเดียวกันนะคะ
เตือนคุณผู้ชมด้วยเตือนตัวดิฉันเองด้วย
เพราะดิฉันชอบที่จะใช้เล็บเนี่ยจิกเอาจมูกเล็บออกมา
เวลาจมูกเล็บมันงอกออกมาไงคะรู้สึกรำคาญดิฉันไม่ใช่วิธีการตัดนะคะดิฉันใช้วิธีการดึง
ดึงเลยใช่ไหม ดึงเลยค่ะดึงแม้จะเจ็บก็ดึงแต่หลังจากนี้ไปดิฉันจะไม่ทำแล้วเพราะ
เพราะว่าผู้หญิงคนนึงเขาทวิตไว้บอกว่าเขาใช้วิธีนี้เหมือนกันจนถึงขั้นเล็บเน่าเลยอะ
คือเราจะดึงตรงจุดข้างเล็บอะเนอะแล้วใช้มือดึงปุ๊บมันก็จะฉี่เข้าไปอะนะ
ใช่เขาบอกว่าเล็บเน่าถึงขั้นต้องไปโรงพยาบาลถอดเล็บเลยเนี่ยนะคะเขาทวิตไว้เป็นอุทาหรณ์

ใช่ ต้องเจาะน้องออกเนี่ยนะคะ ผู้หญิงคนนี้ทวิตเตอร์เล่าเรื่องราวการดึงจมูกเล็บอันแสนเจ็บปวดค่ะ
เธอบอกว่าขอเตือนทุกคนเลยที่ชอบดึงจมูกเล็บหยุดเถอะแม้จะรำคาญแค่ไหนตัดออกก็พอถ้าไม่อยากจบด้วยการถอดเล็บ
ปกติเวลาดึงอย่างมากก็แค่เลือดออกแต่รอบนี้นิ้วบวมเลยอักเสบเลยเพราะเชื้อโรคมันเข้าไปเป็นหนองเลยนะคะ
สุดท้ายก็ต้องไปโรงพยาบาลให้คุณหมอถอดเล็บออก
ถึงขั้นต้องไปโรงพยาบาลเพื่อให้คุณหมอดูดน้องออกให้
แต่หมอยืนยันว่าคือดูดน้องอย่างเดียวไม่พอค่ะ

ถอดเลยเหรอ ถอดเลยนี่คือเจ็บมากนะ ถอดเลย

ตอนที่ยาชามันยังทำงานอยู่เธอบอกไม่รู้หรอกว่ามันเจ็บแค่ไหน
ตอนที่ถอดเล็บเสร็จแล้วแต่พอยาชาหมดฤทธิ์ค่ะ
ปวดมากเจ็บมากร้องไห้เลย
ใช้ชีวิตประจำวันลำบากมากตอนนี้เธอบอกนะคะ
แล้วเธอก็ทิ้งท้ายคำคมไว้
อย่าหาทำเลยนะทุกคน อย่าหาทำ เอออย่าหาทำ

เอาไอ้ที่เขาเรียกว่ากันไกลตัดหนังก็ตัดดีกว่าอย่าไปดึงเอง
เรื่องใกล้ตัวจริงนะอันนี้นะคะ